ความคืบหน้าคดีกลับรถ

วันนี้เป็นครั้งแรกที่น็อตอัครนัท
เปิดใจต่อสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก
โดยกราบขอโอกาสจากสังคม
ขออโหสิกรรมจากคู่กรณี

หันหน้าไปปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะสงบจิตใจค่ะ
นายอัครนัทอริยฤทธิวิกุลหรือว่าน็อตอดีตพิธีกร
เปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ถึงกรณีการดำเนินคดีกับนายเกียรติศักดิ์สิงโตหรือว่าบอย
ซึ่งเป็นคู่กรณีที่ก่อเหตุเฉียวชนท้าย
รถยนต์มินิคูเปอร์ให้ได้รับความเสียหาย
จนทำให้น็อตอัครนัทบันดาลโทษะ
ลงมือทำร้ายร่างกายนายกิติศักดิ์จนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะมีผู้ที่บันทึกคลิปเหตุการณ์
จนมีการแชร์ต่อแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์
ถึงความไม่เหมาะสมของการกระทำของน็อตด้วย
ล่าสุดนะคะน็อตก็ได้เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานยานาวา
พร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยแจ้งความเอาผิด
กับคู่กรณีในข้อหาชนแล้วหนี
ที่ผ่านมาได้เข้าให้ปากคำในคดี
แล้วก็บอกว่าให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการ
ยืนยันว่าไม่ขอให้คู่กรณีมาชดใช้ค่าเสียหายใดทั้งสิ้น
แล้วก็ขออโหสิกรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมที่จะดูแลรับผิดชอบคู่กรณีทุกอย่าง
จากนี้ขอโอกาสกลับตัวกลับใจ
และเตรียมตัวปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะสงบจิตใจค่ะ
จริงก็คือไม่ได้แจ้งความครับ
คือแค่มาให้ปากคำเพิ่มเติม
แต่ในเรื่องของการดำเนินคดีผมก็ไม่ทราบจริงครับ
ขอโทษ ขออโหสิกรรม กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ผม ผมรู้สึกผิดมากแล้วครับ ผมแย่มากแล้วครับ
ผมขอปรับปรุงตัวนะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทอดิเรกพันใหญ่
ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานยานาวาบอกว่า
เรื่องของการดำเนินคดีคู่กรณีของน็อตนั่นก็คือนายเกียรติศักดิ์
ในข้อหาชนแล้วหนีขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เสียทรัพย์
หรือว่าทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายเป็นไปตามกระบวนการสอบสวน
ตามที่นายอัครนัทได้เข้าให้ปากคำซึ่งแม้ว่าน็อตบอกว่า
ไม่ติดใจเอาความแต่ว่าคดีดังกล่าวเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
ไม่สามารถยอมความได้ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก
ขณะที่จากการสอบปากคำนายกิติศักดิ์ได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ซึ่งพนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่งอายการสารแขวงพระนครใต้
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ